คุณผู้ชมมาเป็นกำลังใจให้เจ้าของร้านคนนี้หน่อย ครับ
เธอบอกงงงก็ขายของตามปกติก็เห็นลูกค้าเข้าออก
ยอดลูกค้าไม่ได้ลดลงเลยทำไมยิ่งขายยิ่งขาดทุน
แอบเอาเงินออกไปหรือเปล่าเธอบอกไม่เข้าใจจริง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำในอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ข้องใจอยู่หลายวันสุดท้ายไหนขอดูกล้องวงจรปิดหน่อยดีกว่า

นี่นั่งดูเลยลูกค้าก็เข้าปกติ
นี่พนักงานเอ๊ะนับเงินใส่แคทเชียร์
ก็ดูทำงานปกติแล้วนี่คือยังไงนะแยกกองไว้พับพับอัลล่า
เก็บใส่กระเป๋าตัวเองนี่เอง
นี่ไงที่มาของการขาดทุนของร้าน
ทีมข่าวเราได้คุยกับคุณโสภานะคะเจ้าของร้านเธอบอกว่า
ลูกจ้างคนนี้ทำงานกันมานานแล้วนะรับมาสามปีแล้วอะ
เป็นคนในพื้นที่นี่แหละช่วงปีแรกนะขยันขยันทำงานดีมากเลย
เธอก็เลยไว้ใจลูกจ้างคนนี้มาก
แต่ช่วงพักหลังสังเกตเห็นสิ่งแปลกค่ะ

ลูกจ้างเนี่ยอยู่ก็รวย

คือแบบใช้เงินฝุ่มเฟือยซื้ออาหารมากินครั้งละเป็นพัน

แถมเอฟของในร้านออนไลน์แบบไม่พักอะพี่อุ๋ย

คือ เอฟ รัวๆจนมีของมาส่งที่ร้านเป็นประจำ

แล้วร้านของเธอก็มันขาดทุนอย่างต่อเนื่องจนเธองงอะ

ลูกค้าก็เข้าเท่าเดิม
แต่ทำไมรายได้มันหายไป

จนกระทั่งหนึ่งเมษายนจับภาพนี้ได้นี่แหละ
เห็นตอนที่นับนับเงินแล้วก็มีการแยกออกมา
พับแล้วก็ยัดใส่กระเป๋าตัวเองเนี่ยค่ะ
พอมานั่งดูกล้องย้อนหลังแบบตาแตกก็ยอมอะ

ปรากฏว่าลูกจ้างคนนี้ขโมยเงินทุกวันเลยค่ะ
วันละสี่พันบ้างห้าพันบ้าง
บางวันหนักสุดขโมยเป็นหมื่นนะพี่อุ๋ย
พอมีหลักฐานมัดตัวแบบนี้เธอก็เลยเอาคลิปนี้ไปแจ้งความเลยนะคะ
แล้วก็พาตำรวจไปดักรอที่หน้าร้านจับตัวลูกจ้างคนนี้

ทำมาได้ปีครึ่งแล้วได้เงินไปเนี่ยสามแสนกว่าบาท
ปีครึ่งได้ไปสามแสนกว่าบาท
ก็ถามว่าแล้วเงินเอาไปทำอะไร
ก็เอาไปใช้จ่ายในครอบครัว แต่เจ้าของร้านบอกว่าไงรู้ไหมคะ ไม่น่าใช่แค่สามแสนหรอก ดู ยังไงฮะ เหรอ
ทรงน่าจะเอาไปมีหลักล้านอะ นี่ค่ะ ไปเลยมึงเก็บของมึงออกไปเลย เตือนพ่อค้าแม่ค้านะคะ ว่าทุกคนมีต้นทุนเหมือนกันเนาะกว่าจะได้เงินแต่ละบาทอะค่ะ เข้าใจมากค่ะแต่มาโดนเอาไปแบบนี้มันก็ หนักหนามากอะค่ะว่าเราก็ต้องเงินกู้มาใช่ไหมคะ แล้วมันนั่งจ่ายเงินส่วนนั้นไปค่ะแทนที่มันจะเป็นของเรา ค่ะ
อยากให้แบบเจ้าของกิจการนะคะแบบทำเองดีกว่าอย่างนี้ค่ะไม่ไว้ใจใคร
แบบนี้ค่ะเพราะไม่งั้นก็จะโดนแบบไม่เหลืออะไรแบบเกือบเจ๊งอะค่ะ อ่าเดี๋ยวช่วงหน้า